เมื่อความหวังถูกทำลาย
ปลายทางคือความตายของเหล่านักเดินทาง
อุปสรรคจะทำให้พวกเขาแกร่งขึ้น

หรือยอมเป็นผู้ถูกล่า
เมษายนนี้ ห้าทุ่ม

สามสิบสอง